สื่อสังคมออนไลน์ในพื้นที่จังหวัดกาลสินเมื่อวานนี้
มีการแชร์ภาพนะคะแชร์ภาพเป็นภาพของนก
นกกระจิบนี่นะคะมันอยู่ในถุง
ลักษณะถูกวางขายที่ตลาดแห่งหนึ่ง

สามตัวร้อยประมาณนี้นะคะ

คนเขาเห็นเขาตกใจสิเอานกมันไม่ตายเหรอ

ไปคุยกับคนขายเป็นคุณยายค่ะ
คุณยายบอกว่าไม่ขายแล้ว
และสิ่งที่ยายทำยายรู้แล้วว่ามันผิด

หลังจากนี้จะไม่มีอีกแล้วการขายนก

ผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกาลสิน
พร้อมเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าลำปาวกรมอุทยาน
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปตรวจสอบแผงตลาดนะคะ
อยู่ในกาลสินหลังจากที่ในโลกโซเชียลเขาแชร์ว่ามีการเอานกขออภัยนะคะ
นกกระจอกใส่ถุงแกงขายให้กับผู้ที่อยากจะทำบุญ
ก็คืออยากจะปล่อยนก ไปเจอคุณยายท่านนี้ค่ะ
อำนวยนนทชัยเป็นแม่ค้าขายนกกระจอกที่ตกเป็นข่าวในโลกโซเชียลมีเดีย
แต่วันที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปคุณยายไม่ขายนกแล้วนะคะ
คุณยายขายแมลงขายหอยขายปลาไหล
โดยเจ้าหน้าที่ทำความเข้าใจกับคุณยายค่ะ
กรณีที่เป็นข่าวในโลกโซเชียลมีเดียบอกว่านกมันอยู่ในถุง
อากาศมันไม่พอมันแออัดเดี๋ยวมันจะตายได้นะคุณยาย

นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ห้ามคุณยายเลยนะคะ
ห้ามเลยห้ามเอานกมาขายอีก
ซึ่งถึงแม้จะไม่เข้าข่ายการกระทำความผิดตามกฎหมายก็ตามค่ะ
อำนวยนนทชัยคุณยายที่เอานกมาขายเนี่ย
บอกว่าปกติแล้วก็ไม่ได้ขายนกหรอกขายแมลงขายหอยขายปลาไหล
ส่วนนกกระจอกที่มีคนเอามาถ่ายและเป็นลงในโลกโซเชียลมีเดีย
มันมีที่มาที่ไปก็คือมีคนมาขายต่อให้
เขาใส่กรงมาเลยซื้อมาแล้วคิดว่าน่าจะได้กำไรแน่นอน
หลังจากนั้นจับนกใส่ถุงใสตัวละหนึ่งถุง
แล้วก็มัดรวมกันเป็นพวงสี่ตัวขายเก้าสิบบาท
เวลามีลูกค้ามาเจอเขาซื้อบอกว่าจะเอาไปปล่อยราคาพวงละสิบบาท
ก็คือสี่ตัวร้อย ไม่ได้ขายนกกระจอกเป็นประจำ
คุณยายย้ำแบบนี้แล้วก็ไม่คิดว่ามันเป็นการทรมานสัตว์ด้วย
คือคุณยายไม่ทราบจริงนะคะเพราะเห็นว่าก็มีการเจาะรู
ให้มีอากาศถ่ายเทแล้วนกไม่น่าจะตาย
แต่ เพื่อความสบายใจทุกฝ่ายไม่ขายอีกแล้ว ค่ะ

คุณยายก็ไม่รู้จริงคุณยายก็คิดว่ามันคงไม่ตายหรอกเนี่ยนะคะ
เพราะเจาะรูไว้ให้แล้วก็ไม่ได้ใส่ถุงหนึ่งหลายตัวนะคะ
นายนิยมกิติวงตระกูลผู้อำนวยการสวนทรัพ

กล่าวว่าวันนี้ค่ะก็ได้มีการชี้แจงพ่อค้าแม่ค้าทุกแผง
มีสัตว์ชนิดไหนบ้างถ้าเอามาวางขายจะมีความผิด
นกกระจอกไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสัตว์ป่าคุ้มครอง
จึงทำให้มีการจับนกมาประกอบอาหารได้อันนี้ไม่ผิดกฎหมาย
ส่วนการที่มีการจับนกกระจอกมาใส่ถุงและวางขายที่ปรากฏในสื่อต่าง
ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่ง
เนื่องจากเป็นการทรมานสัตว์ หากอยู่ในที่แออัดเป็นเวลานาน
กอาจจะตายได้แทนที่จะได้บุญกลับเป็นการสร้างบาปไป
ทางเจ้าหน้าที่จึงไม่ให้แม่ค้านำนกมาวางขายลักษณะนี้อีก

ในครั้งนี้ถือเป็นการตักเตือนให้คำแนะนำ
ถ้าเจอทำผิดซ้ำอีกสามารถแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ได้
เพื่อเข้าตรวจสอบนะคะสงสารนกนะคะ อืม